สำหรับบรรยากาศงานสวดอภิธรรมศพนะคะของอาเปียกพิสารอัครเสรณีนะคะ

ศิลปินก็ยังคับข้างกันเช่นเคยนะคะ
ก็อยู่ที่สารกลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารค่ะ
โดยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าค่ะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะให้ตัวแทนพระองค์เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนะคะ
ต่อมาค่ะพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลี
พระวราพระวราราชาธินัดดามาศนะคะ
ทรงโปรดเกล้าให้พลตรีมิตรอนันต์จิตโสภา
เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนะคะ
ส่วนศิลปินดาราเมื่อวานที่ฉันไปมาโอ้โห คับข้างมาก ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเราพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ

พี่หนุ่มสอนรามพี่แอนทองผสมนะคะ
โดโดยุทธพิชัยนะคะพี่ไทยเอกพันธ์พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์
คุณแหม่มคัทริยานะคะคุณกวางกมลชนกนะคะคุณน็อตนุติ
ป๋าต๊อปปีใหม่นะคะคุณชายวิกกี้
เรียกว่ามากันเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยว ภาพคงได้ดูกันค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็อีกมากมายค่ะ
โดยเดี๋ยวจะมีช็อตให้ดูนะคุณผู้ชม

ตอนที่มารับแขกไม่ได้ร้องไห้เลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ไปเจอพี่เบิร์ดธงชัยนะคะ

โดยพี่เจี๊ยบนะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะคะ
ของคุณอ้อมก็ได้เปิดใจค่ะ

ก็ได้กลับมาเฝ้าคุณพ่อที่วัดด้วยนะคะ

นี่ตั้งแต่ตื่นมาตั้งแต่กลับบ้านวัน
วันที่งานศพวันแรกเนี่ยร้องไห้ตลอด

ตอนเย็นเหมือนตอนนี้ก็เข้มแข็งอีก
แต่ว่าเจี๊ยบก็เชื่อว่าอ้อมจะผ่านไปได้ค่ะ
เมื่อวานวันพ่ออ้อมก็มาหาคุณพ่อที่นี่นะคะ
แล้วก็มาเหมือนแบบเหมือนทางอ้อมพี่โอโอ๊ตแล้วก็น้องอ๋อ
เมื่อวานก็เหมือนมานั่งคุยกับพ่อกันมั้งคะ

ตอนนี้ก็คือจะชาปนากิจของคุณพ่อเปี๊ยกนะคะวันที่สิบสอง

พี่เบิร์ตมาร้องไห้เลยคุณผู้ชม
พี่หนุ่มสอนรามก็มานะคะพี่เบิร์ตค่ะ
ซึ่งเป็นพี่ชายที่สนิทของพี่อ้อมพิยดา

อาเปี๊ยกพิสารเนี่ยเสียนะคะนี่อาตู่นพลก็มานะคะ
ในวงการของอาเปี๊ยกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ
หลายคนทราบกันว่าอาเปี๊ยกก็อยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน

มีผลงานทั้งงานละครงานการกำกับนะครับ
ก็เลยทำให้มีศิลปินดาราทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
มันจะเป็นเพื่อนเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นเพื่อนพ้องในวงการเนี่ย
คือค่อนข้างเยอะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันนะฮะ
ไปฟังสัมภาษณ์พี่เบิร์ดธงชัยพูดถึงการสูญเสียของอาเป็กพิสารเลยค่ะ
กับพี่ค่อนข้างจะรักกันนะครับ
มีติดต่อกันตลอดเวลาพอเจอเจอแล้วก็
คือไม่ต้องพูดกันเยอะแค่กอดกันก็พอแล้ว
กอดกันให้น้องให้น้องรู้สึกว่า
ยังมีพี่อีกหลายคนที่ดูแลน้องอยู่ครับ

แล้วก็อาเปี๊ยกเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศเรา

ถ้าเผื่อใครว่างก็มากราบอาเปียกนะครับ
สำหรับกำหนดการสวดอภิษฐรรมศพนะคะ
ก็มีไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
นะคะแล้วก็วันที่สิบสองธันวาคมค่ะ

ที่วัดเทพศิรินนั่นเองนะคะ

เขาเรียกประธานในพิธีช่องสามด้วยนะคะ

ไว้อะไรกันได้นะ คะ อืม ใช่ค่ะ ก็ ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ

ก็ส่งกำลังใจกับครอบครัวอัคร เสรณีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ